กลับมาติดตามข่าวสารของเรากันต่อนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็ต่อเนื่องกันเลยนะฮะคดีฆ่าหันศพเผาอำพลางศพสามี
ค่ะนะครับผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องหาก็คือนางสาววาสนาเข็มขาว
อายุสี่สิบสี่ปี ผู้ที่เสียชีวิตผู้ที่เป็นสามีถูกฆ่าหันศพเนี่ย
คบหาอยู่กินกันมายี่สิบปีมีลูกกันสองคนคือนายสุบิน
นายสุบินเกรดฮิรันอายุห้าสิบสองนางวัฒนาอายุสี่สิบสี่ ค่ะ
นะฮะท่านผู้ชมครับ เผื่อใครที่ไม่ได้ชมช่วงทุ่มหนึ่ง
นี่คือภาพที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปสพวังน้อย
ไปตามความคืบหน้าคดีนี้เมื่อช่วงเช้าวันนี้
ได้เจอนางสาววาสนาพอดีนะฮะ ตำรวจเนี่ยเบิกตัวมาจากห้องคุมตัว
ผู้ต้องหาในสพวังน้อยเพื่อมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ก็เลยมีโอกาสได้สอบถามเธอบอกเธอก็ขอเปิดใจในมุมของเธอเหมือนกัน
ย้ำอีกครั้งนะฮะนี่คือในมุมของผู้ต้องหานะ
เพราะว่าต้องให้ความเป็นธรรมกับนายสุบินผู้ตายด้วยเพราะเขาไม่มีสิทธิ์
มาชี้แจงมาพูดถึงเรื่องราวอะไรที่เกิดขึ้นแล้ว
เนื่องจากในที่เกิดเหตุก็มีแค่นางสาววาสนากับหลานชายที่ชื่อในเมฆ
ที่ก่อเหตุเอาไว้ในการฆ่านายสุบิน นางสาววาสนาเนี่ย
เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีท่านได้ชมที่นี่ทีเดียวที่ไทยรัฐนิวโชว์เนี่ยนะฮะ
ไปชมเพิ่มอีกครั้งได้ที่เพจไทยรัฐนิวโชว์นะฮะพูดไว้ยาวพอสมควร ค่ะ
เอาประเด็นหลักก่อนเรื่องพฤติกรรมของสามีเนี่ย
เธอกล่าวอ้างไว้ยังไงเนี่ยถึงก่อเหตุขนาดนี้นะฮะ
ท่านผู้ชมไปฟังนะครับ หลังจากที่ไปหาหมอจิตเวชก็รักษาลูก
ขึ้นแล้วก็หาย ครับ แล้วแล้วเวลาต่อมาเวลาที่เขาโมโหเนี่ย เวลาที่เขาโมโหเขาอะไรเนี่ยเขาชอบเอาพวกสายไฟสายยางอะมาตีลูก เนี่ยถาม ครับ ตีลูกนะฮะ
ลูกได้เลยลูกเนี่ยจะเป็นอะไรที่

ซึ่งเราเห็นแล้วเราไม่ชอบนะ

บางทีเหมือนบางทีเหมือนเราโง่ทำไมเราปกป้องลูกไม่ได้
ลูกลูกกลัวพ่อไหม มาก

เวลาที่พ่อเข้าบ้านลูกไม่เคยมีความสุข
ทุกวันนี้ลูกยังกลัวอยู่ กลัว เลิกไปเป็น
ลูกสาวเขาเป็นเพราะว่าเขา เขา เป็นพ่อได้
แต่ศักยภาพในการเป็นพ่อไม่มี
ศักยภาพในการเป็นสามีที่ดีก็ไม่มี
พ่อที่ดีเขาก็ไม่มีเป็นไม่ได้
เขานิสัยเขาแล้วก็ใช้ใช้ความรุนแรง
จนถึงทุกวันนี้ปัจจุบัน

เขาจะไม่มีคำว่าเปลี่ยนตัวเองเพื่อใคร
มีจะให้ใครเปลี่ยนตัวเองเพื่อเขาเท่านั้น ครับ

เราเคยบอกให้เขาเลิกกินเหล้าซะ

แล้วก็ให้เหตุผลว่ามันดีต่อสุขภาพร่างกายตัวเองนะ

อยู่แล้วมันก็ไปเพิ่มไปเพิ่มความรุนแรงเพราะเหล้าเนี่ย ไม่ไม่หยุดไม่เลิก ก็ยิ่งกินยิ่ง
กินจนจนล่าสุดนี่จนเป็น alcoholism เลยนะ ติดเลย ติดเลย alcoholism เลย อ๋อติดเลย มือสั่นเลย อืม แล้วแล้ววันที่เกิดเหตุเขาก็มึนเมาไหมตัวเขา กินทุกวัน อืม กินประจำกินทุกวัน ไม่ถึงกับเมาจนขาดสติหรอกแต่กิน
กินแล้วก็จะอารมณ์ฉุนเฉียว ไม่กินก็ฉุน ไม่กินก็เป็น ไม่กินก็เป็น
เขาเป็นอย่างนั้น มันมันมันเป็นเหมือนที่แบบว่าอะไรว่าเป็นคนที่อบรมไม่ได้
บอกสอนไม่ได้
เตือนไม่ได้ คนอย่างนี้
นะเตือนไม่ได้อบรมไม่ได้สั่งสอนไม่ได้
เนี่ยไม่ได้เลย เขาจะไม่ฟังยิ่งยิ่งเตือนยิ่งดันทุลัง ยิ่งบอกไม่ให้ทำยิ่งทำยิ่งบอกอย่าทำนะยิ่งทำเราโง่ นี่เป็นมุมที่เธอกล่าวอ้างในการเปิดใจกับเรานะฮะ
ใช่ค่ะ กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีผู้สื่อข่าวของเราที่ไปเจอพอดีนะครับ
ตอนที่ตำรวจเบิกตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมเมื่อเช้า แต่ทีนี้เนี่ย
ตอนที่คุยกันแล้วถามกันไปเนี่ยผู้สื่อข่าวของเราถามนางสาววาสนา
ถามว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยที่ลงมือทำร้ายสามีจนเสียชีวิต
ฆ่าหันศพเผาอำพลางศพแบบนี้เนี่ย เสียใจไหม
หรือว่าเป็นยังไงกันบ้างเกี่ยวความรู้สึกในช่วงเวลานี้
ท่านผู้ชมไปฟังนะครับ มันมันมันเป็นเหมือนที่แบบว่าอะไรว่าเป็นคนที่อบรมไม่ได้ บอกสอนไม่ได้ เตือนไม่ได้ คนอย่างนี้เลยนะเตือนไม่ได้ อบรมไม่ได้สั่งสอนไม่ได้ เนี่ยไม่ได้เลย เขาจะไม่ฟังยิ่งยิ่งเตือนยิ่งดันทุลัง
ยิ่งบอกไม่ให้ทำยิ่งทำยิ่งบอกอย่าทำนะยิ่งทำอย่าไปนะยิ่งไปอย่ามานะยิ่งมา เป็นคนอย่างนั้น เอาชนะ ทุกคนทุกเรื่อง
ไม่ว่าเรื่องนั้นจะมีเหตุผลหรือไม่มีเหตุผลก็ช่าง เอาชนะทุกเรื่อง
เป็นคนดันทุลัง จะไปแต่ทางของตัวเอง
ทางดีไม่ค่อยอยากเอาจะเอาแต่ทางไม่ดี
และที่สำคัญคือเนี่ยเป็นคนที่ชอบใช้ความรุนแรงกับคนอื่นไม่เท่าไหร่นะ
กับลูกกับเมียเนี่ยเป็นอะไรเหมือนธาตุอารมณ์
กับคนอื่นก็เหมือนเหมือนไม่เท่าไหร่ แล้วอย่างตัวคุณสุบินเขามีกิ๊กหรือมีอะไรไหมฮะ
ตัวเขามีมาตลอดเวลา อืม มีมาตลอดครับ
มีมาตั้งแต่เริ่มอยู่ด้วยกันใหม่มีมาตลอด
มีจนมีจนเราเนี่ยปล่อยวางครับจนปล่อยวางจนเลิกเราก็รู้ทุกครั้งทุกครั้งครับ
มีจนเลิกมีจนเลิกเลิกมีจนเลิกตาม ครับ เลิกบ่นเลิกด่าเรื่องนี้จนเลิกไปแล้ว ครับ
ไม่สามารถไปเปลี่ยนพฤติกรรมเขาได้ ครับ เราก็ต้องอยู่กับมาด้วยความอดทน
เพราะเราพอเรายิ่งอยู่เราเริ่มมีลูกแล้วไง เราก็โฟกัสมาที่ลูกแล้ว ครับ
เราก็ปล่อยเขาเมื่อก่อนเราโฟกัสที่เขาเพราะว่าเราไม่มีลูก ครับ
แต่พอพอเริ่มมีลูกมีเลี้ยงมาก็ปล่อย อืม
เพราะเขาไม่สามารถที่จะเปลี่ยนอะไรเพื่อเราเลยเพื่อเพื่อลูกเพื่อครอบครัวเลย
ต้องปล่อย อยากไปมีใครก็ไป
ขอขอเลิกกันกับเขาดีหลายครั้งแล้ว เขาไม่เลิก
แต่เขาก็กลับมาอ๋อติดต่อไม่ได้ด้วยใช่หายไปเลย
รู้รู้มาตลอด ครับ แล้วมันก็เกิดเป็นความโมโหนะผู้หญิงอะโมโห
ก็จนปล่อยนั่นแหละปล่อย เริ่มมาปล่อยเขาจริงๆตอนมีลูกนั่นแหละ
เพราะว่าเราต้องมาดูแลลูกแล้วเราจะไปตามอย่างนั้นมันไม่ได้
เพราะเรามีลูกต้องดูแล ก็ถึงต้องเริ่มตัด
เริ่มตัดความหึงหวงตัวนั้นออกมา
เริ่มตัดความที่จะไปตามเป็นจิกเป็นเงาตามตัวเขาน่ะ

เราต้องมาดูแลลูกเพราะเขาไม่ดูแล
เป็นพ่อจริงแต่เขาไม่ได้มาดูแลอะไรนะ
แล้วตอนที่เราทำไปเนี่ยเราบันดาลโทษะใช่ไหม?
เราไม่ได้ตั้งใจเนอะหรือว่า อันนี้อะไร

คือให้พี่เขาจะชี้แจงในส่วนในมุมของพี่เขา

อีกนิดนึงได้ไหมฮะนิดเดียวขอเออแล้วเสียใจใช่ไหมฮะ
ตุการณ์ครั้งนี้แต่ไม่ตั้งใจเนอะไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ไม่ได้คิดจะไป
ฆ่าเขาเลยนะครับไม่ได้คิดแต่มันมันพลั้งไปแล้ว
เราไม่รู้ทำไงแล้วเราไม่ได้เราคิดไม่ออกเราช็อกเราตกใจ
ทำอะไรไม่ถูก ทำอะไรไม่ถูกเลย อยากจะขอโทษสังคมใช่ไหมครับ
เราไม่ได้เป็นคนเลวเราไม่ได้เป็นคนอมหิต
เราไม่ใช่คนที่จะฆ่าคนได้ครับแต่สิ่งที่ทำที่มันเกิดขึ้นอะ
มันพลั้งไปจริงๆพอมันเกิดขึ้นแล้วเราก็รู้ว่ามันคือความผิดนั่นแหละ ครับ ครับขอบคุณครับป๋า นี่นะผมไปประชุมอยู่นะพี่

ก็บอกว่าเธอเสียใจ ทำไปเพราะว่ามันพลั้งมือนะฮะ ค่ะ
แต่เหตุผลทั้งหมดที่เธอกล่าวอ้างกับเราเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไปฆ่ากันตายได้
ใช่ค่ะทีมข่าวของเราได้ขออนุญาตเรียบร้อยแล้วก็สัมภาษณ์เธอที่สภ.วังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
คือคดีนี้เนี่ยผู้ต้องหาสองคนก็คือตัวนางสาววาสนาซึ่งเป็นภรรยาของผู้เสียชีวิต
และนายอนันตชัยหรือในเมฆซึ่งก็คือหลานชายนะคะ
ตอนนี้ทั้งคู่ก็อยู่ที่สพวังน้อยทั้งคู่เดี๋ยวเรามีภาพล่าสุดนะคะที่สพวังน้อยนี่ค่ะ
ที่ทั้งคู่ถูกตำรวจสอบปากคำภายในห้องสอบสวน
คือตำรวจต้องสอบปากคำหลายรอบต้องสอบถามสักถามรายละเอียดเกี่ยวกับคดีที่เกิดขึ้น
เนื่องด้วยพฤติการการก่อเหตุมีหลายพื้นที่หลายจุดด้วยกันนะคะ
แล้วก็เป็นลักษณะของการฆ่าหั่นศพนำศพไปทิ้งแล้วก็มีการเผาอำพลางศพด้วย
นี่คือภาพบรรยากาศล่าสุดที่สภวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ

ใช่ค่ะคือสอบปากคำหลายรอบจริงค่ะ
คือตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะที่ตัวผู้ต้องหาทั้งคู่เนี่ยถูกควบคุมตัวไปที่สพวังน้อย
คือทีมข่าวของเราเนี่ยก็ปักหลักทำข่าวอยู่ที่นั่นมาอย่างต่อเนื่อง
เมื่อคืนนี้ทีมข่าวของเราก็ได้ให้ข้อมูลมาว่า
สิ่งที่นางสาววาสนาผู้ต้องหาขอกับตำรวจว่าสิ่งที่ขอที่อยากได้มากที่สุดเลยก็คือ
อยากคุยกับลูก อยากเห็นหน้าลูกคุณผู้ชมส่งข้อความมาหน้าจอไทยรัฐทีวีเยอะมากเลยนะคะ ครับ
คุณผู้ชมส่งมาเป็นห่วงลูกของทั้งคู่

ใช่ค่ะวันนี้ค่ะพี่สาวของนางสาววาสนา พาลูกไปเยี่ยมแม่นะคะ
ลูกชายกับลูกสาวค่ะอายุสิบสามกับสิบสองปีนะคะ
เพราะว่านางสาววาสนาบอกว่าขออย่างเดียวเลยณตอนนี้ขอเจอลูก
ตำรวจก็อนุญาตนะคะอนุญาตให้เจอลูกคือได้กอดลูกได้คุยกับลูกอะค่ะ
ให้เวลาเป็นการส่วนตัวตั้งยี่สิบนาทีกว่านะ
นี่คือบรรยากาศที่สพวังน้อยนะคะ
นี่ค่ะนางสาววาสนาก็บอกเลยว่าใจจะขาดอยู่แล้ว
คืออยากเห็นหน้าลูกนี่คือครั้งแรกที่ได้เห็นหน้าลูก
หลังจากเกิดเหตุนะคะแล้วก็เป็นครั้งสุดท้ายที่ได้เห็นหน้าลูกทั้งคู่
ก่อนที่จะถูกดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย
พี่สาวเนี่ยบอกว่าเอาละบ้านที่นนทบุรีเนี่ย
พ่อเขาก็เสียชีวิตแล้ว แม่ก็ถูกดำเนินคดีติดคุกอะนะฮะ ใช่ค่ะ
ส่วนตัวพี่สาวที่เป็นป้าของเด็กสองคนเนี่ยก็ต้องทำมาหากิน
ก็เลยจะส่งหลานสองคนเนี่ย ไปอยู่กับญาติญาติฝั่งนางสาววาสนาเนี่ยนะ
ที่หนองคายนู่นอะ ใช่ค่ะเพราะว่าดั้งเดิมนางสาววาสนาเป็นคนหนองคายนะคะ
แล้วต้องบอกเลยว่าภาพบรรยากาศตอนนี้เนี่ยคือตอนที่ได้เจอลูกมันสะเทือนใจมาก
แต่เด็กเข้มแข็งมากนะคะลูกเข้มแข็งไม่ร้องไห้เลย
แต่ตอนนี้ก็น่าเป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่องของสภาพจิตใจแล้วก็การใช้ชีวิตในสังคม
โดยงานที่เกี่ยวข้องก็จะต้องไปดูแลเพิ่มเติมนะคะ
ทีนี้ค่ะที่บ้านเดิมของนางสาววาสนาผู้ต้องหาเนี่ยคือที่หนองคาย
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่หนองคายนะคะ
คือประเด็นคือก็อยากจะไปคุยกับญาติญาติคนใกล้ชิดคืออยากรู้ว่า
ข้อมูลที่นางสาววาสนาผู้ต้องหาเนี่ยบอกกับทีมข่าวของเรา
เกี่ยวกับพฤติกรรมของนายสุบินสามีว่ามีพฤติกรรมอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย ครับ
คนในครอบครัวญาติของนางสาววาสนาเขารู้ไหมเขาเห็นไหมมันตรงกันไหม
คุณวิมลวันธรรมพักดีทีมข่าวของเรานะคะลงพื้นที่ไป
ที่บ้านญาติของนางสาววาสนาที่หนองคายไปเจอนางมอนค่ะ
นางมอนอายุห้าสิบสี่นางมอนเป็นพี่สาวแท้ของนางสาววาสนา
นี่คือภาพของนายสุบินผู้เสียชีวิตนะคะภาพขวามือคุณวิมลวันทีมข่าวของเรา
ไปคุยกับพี่สาวแท้ของนางสาววาสนาและนางมอนคนนี้
เป็นแม่ของนายอนันตชัยหรือในเมฆผู้ต้องหาอีกคนนะคะ
ที่มีคนสงสัยว่าตกลงเขาเป็นหลานกันจริงหรือเปล่า
ญาติกันจริงนี่คือแม่ของในเมฆพี่สาวของนางสาววาสนา
ชื่อว่านางมอนนะคะเธอก็เล่าให้ฟังค่ะบอกว่า
ตลอดระยะเวลายี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาที่น้องสาวเธอแต่งงานอยู่กิน
กับนายสุบินผู้เสียชีวิตเนี่ยนะตัวนางมอนบอกว่าก็รับรู้มาตลอด
ว่าน้องเขยตบตีทำร้ายร่างกายน้องสาวเพราะน้องสาวโทรไปเล่าให้ฟังอยู่บ่อยค่ะ
ถึงขั้นเคยหอบลูกมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ตั้งสองครั้งน้องเขยก็ตามกลับไปทุกครั้ง
มอนบอกว่าพฤติกรรมของนายสุบินตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยนะคะ
ตอนที่เคยเจอกันเนี่ยแล้วก็รวมถึงที่น้องเล่าให้ฟังเนี่ย
ก็เป็นคนอารมณ์ร้อนจริงชอบใช้ความรุนแรงจริง
ตบตีนางสาววาสนาจริงแล้วก็ดื่มเหล้าเป็นประจำเวลาเมาชอบใช้ปืนข่มขู่ด้วยค่ะ
แต่อีกมุมหนึ่งก็คือเขาก็เป็นคนขยันทำมาหากินนะคะ
ร่ำรวยซื้อบ้านราคาเป็นล้านแต่นางมอนบอกว่าน้องสาวเนี่ยไม่เคยมีความสุขเลย
เหมือนอยู่ในขุมนรกตลอดเวลา
เหตุการณ์ที่ตอนนางสาววาสนายังไม่ได้มีลูกกับนายสุบินเนี่ยนะคะ
ตัวนางสาววาสนาเคยพานายสุบินมาเยี่ยมบ้านเยี่ยมญาติพี่น้องที่เนี่ยค่ะที่หนองคาย
ญาติพี่น้องบอกว่าโอ้โหตั้งแต่สมัยนู้นและนายสุบินก็ดื่มเหล้าสังสรรค์จนเมา
แล้วก็ทะเลาะกับนางสาววาสนาขนาดเป็นบ้านญาติพี่น้องของนางสาววาสนานะ
แต่ด้วยความที่เป็นบ้านญาติญาติญาติก็ไปห้ามนายสุบินก็ตีเมียไม่ได้
แต่ว่านายสุบินยิงปืนขู่เมียขู่ญาติญาติยิงทะลุหลังคาบ้าน
หลังคาบ้านเป็นรูโหวขนาดนี้คือบ้านญาติพี่น้องของเมียตัวเองนะ
ญาติญาติบอกโอ้โหอกสั่นขวัญแขวนกันไปตามตามกันนะคะ
ทีนี้ค่ะพอกลับไปนางสาววาสนาโทรไปบอกญาติว่า
โดนซ้อมตลอดเลยหลังจากนั้นน่ะโดนซ้อมจนล้มไปกองกับพื้น
ยังไม่ยอมให้ไปโรงพยาบาล แต่นางสาววาสนาไม่สู้นะคะ
ถ้าเจ็บเนี่ยตัวนายสุบินสามีก็ปล่อยให้นอนสมอยู่ในบ้าน
ให้มันหายเองหรือว่ารักษาตัวเองอยู่ที่บ้าน
อันนี้ญาติเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะคือญาติบอกว่า
นางสาววาสนากับนายสุบินผู้เสียชีวิตเนี่ยทะเลาะกันบ่อย
จนแอบพาลูกสองคนเนี่ยหนีกลับไปหนองคาย
แล้วพอนายสุบินตามมาเนี่ยนะคือตามมาบ่อยแหละ
ครับพอตามมาเจอมาเจอที่หนองคาย
ลูกชายถึงขั้นถามพ่อ ว่าเตี๋ยตามมาทำไม
รู้ได้ไงว่าลูกอยู่ที่นี่ไม่อยากกลับไปแล้ว
เพราะว่าพ่อเนี่ยทำร้ายแม่ตลอดอันนี้ญาติเป็นคนให้ข้อมูลนะคะ
ว่าลูกชายถึงขั้นพูดกับพ่อแบบนี้อืมพ่อ
เกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะนางมอนพี่สาวของนางสาววาสนาบอกว่า
ก็เลยเชื่อสิ่งที่นางสาววาสนาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวทุกคนว่า
มูลเหตุจูงใจที่ฆ่านายสุบินสามีตัวเองเนี่ยครับ
มันคือเรื่องนี้แหละมันคือความคับแค้นใจนี่แหละ
สะสมมาตลอดระยะเวลายี่สิบกว่าปีที่ถูกทำร้ายมาตลอด
และตัวนางสาววาสนาเองไม่เคยสู้เลยคงจะสุดทนแล้วจริง
อันนี้พี่สาวของนางสาววาสนาผู้ต้องหาให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้ค่ะ
ตีเมียนี่ ตีจนลุกบ่ขึ้นพุ่นแล้ว ตีตีอีหลีเด้เตะจนกวางพุ่นเด้ ตีจนลุกบ่ขึ้นพุ่นเด้ เมื่อเมื่อก่อนนี่มาบ้านเฮาเนาะมาเยี่ยมญาติ ตอนนั้นน่ะก่อนนั้นน่ะก็หลายปีแล้วเนาะฝนเนาะตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่บ่ทันได้ท้องเด็กน้อยสองคนนี่บ่ได้เนาะเมาเมาตลอดมากินเหล้า ทะเลาะกันแล้วก็เปิดยิงหลังคาอืมตีเมียบ่ได้เด้
ปืนยิงหลังคาต้องมองแตงแมงไม่ต้องห้อยลูกปืน
หาหมอบ่อยไปเด้จะไปหาหมอเด้
หมอมีเรื่องมาหาบ่อยไปตีนะก้อนเก่าเด้
แรงจูงใจนี่แกอาจจะเครียดแค้นมาโดนแล้วสู้
สู้บัดนี้ด้วยที่ว่าผัวนี่เมียไม่เคยสู้เด้เมียบ่

จังได้กับยาเมียสิบ่เคยสู้บัดนี้มันสู้

บ่คิดว่ามันสิเฮ็ดได้โอ้ยมันก็เป็นจั่งซี้
มันคือจังมันเป็นอย่างจังบ่พาลูกหนีมา
บ้านราคาเป็นล้านป่านรก
อยู่ก็อยู่ยากอยู่ลำบากอยู่ระบาดระแวงสินะ
มอนก็บอกว่าก็อยากถามน้องสาวนั่นแหละ
ว่าไปทำเขาแบบนั้นทำไมไม่น่าไปทำเลย
น่าจะพาลูกหนีกลับบ้านมาอยู่กับครอบครัว
อยู่กันที่หนองคายน่าจะดีกว่า
นางมอนนะคะบอกว่าในฐานะพี่สาวของนางสาววาสนาผู้ต้องหาเนี่ยนะ
อยากจะขอโทษทางญาติและครอบครัวของนายสุบินนะคะ
ที่เห็นขาเมื่อสักครู่นี้ก็คือนางมอนขาพิการนะคะ
เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุต้องใส่ขาเทียม
นี่ค่ะก็เลยบอกว่าอยากจะขอโทษทางฝั่งญาติและครอบครัวของนายสุบินผู้เสียชีวิตด้วย
คือเพราะยังไงเขาก็ไม่ควรจะ ถึงขั้นต้องเสียชีวิตไปใช่ไหมฮะ
ก็เหมือนที่พี่สาวนางสาววาสนาบอก
คืออยู่ด้วยกันไม่ได้ก็ต้องก็ต้องแยกกันอยู่ ใช่ค่ะ
พอตัดสินด้วยวิธีการลักษณะแบบนี้เนี่ยจะพลั้งหรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
คนที่ระทมทุกข์ที่สุดก็คือลูกคือครอบครัวที่อยู่ข้างหลัง

ทีนี้ถ้าฟังข้อมูลจากตัวนางสาววาสนาหรือว่าพี่สาวของเขาที่เล่าให้เราฟังเนี่ย
ว่านายซูบินเขามีพฤติกรรมทำร้ายแบบนั้นแบบนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
นายสุบินเขาชี้แจงไม่ได้แน่เสียชีวิตไปแล้ว
เราไปคุยกับเพื่อนบ้านนะเราไปที่นนทบุรีหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
นนทบุรีเนี่ยนะฮะนี่คือบ้านของนางสาววาสนากับนายสุบินนะครับที่อยู่กินด้วยกันมานะฮะ
อยู่กันมายี่สิบปีนะฮะสามีภรรยาคู่นี้ เราได้ข้อมูลมาว่านางสาววาสนาที่ถูกนายสุบินทำร้ายร่างกายเนี่ย
ถึงขั้นเคยไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้อย่างน้อยสองครั้งที่สภ.รัตนาธิเบศร์จังหวัดนนทบุรีนะฮะ
ครั้งนะครับว่าถูกสามีทำร้ายร่างกายนะฮะซึ่งก็จะเหมือนกับที่พี่สาวของเขาที่อยู่ที่หนองคายบอก
แต่เพื่อนบ้านของทั้งคู่เนี่ยนี่คือบ้านที่เกิดเหตุด้วยนะครับ เป็นบ้านของทั้งคู่นะครับ บอกเราว่าประเด็นที่นางสาววาสนาบอกว่าถูกนายซูบินทำร้ายร่างกาย ค่ะ
อย่างเพื่อนบ้านที่เราเจอเนี่ยเขาอยู่บ้านฝั่งตรงข้ามเลยนะฮะอยู่ฝั่งตรงข้ามหลังนี้เลยนะครับ บอกว่าเขาไม่เคยเห็นนางสาววาสนาถูกตบถูกตีถูกทำร้ายเลยนะ
ขี่จักรยานยนต์ออกไปซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังไม่รู้ว่าขี่ไปไหน
คือมาไล่ตามคำรับสารภาพเนี่ยคือออกไปซื้อถุงดำใช่ไหม
ใช่ค่ะที่ร้านสะดวกซื้อหน้าปากซอย
หลังจากก่อเหตุแล้วในบ้าน ใครเป็นคนตีใคร
ใหญ่จะเป็นผู้หญิง ผู้หญิงตีสุบิน อ๋อ ตีในที่นี้คุณลุงเห็นลักษณะแบบไหนใช้อะไรตี ไม่ฝ
ตอนเมื่อวันอาทิตย์ ฝ่ายผู้หญิง

ตอนนั้นยังไม่ยังไม่หนักยังไม่ตีกันแต่ข้างใน
ผมไม่รู้ แต่วันนั้นที่ว่า
ออกไปคนผู้หญิงนั้นใส่เสื้อสีแดงเสื้อยืดอะนะ

เคยเห็นข่าวกับหมอที่หั่นศพเคยแค่นั้นแต่ว่า เพิ่งมาเจอเนี่ยหนัก
ท่านผู้ชมครับ นายซูบินผู้ตายเนี่ย เขาทำอาชีพ รับเหมาก่อสร้าง

นางสาววาสนาเนี่ยนะฮะ ขายน้ำมะพร้าวนะครับ
วันนี้เราก็ไปที่ตลาดหลังห้างสรรพสินค้าย่านรัตนาธิเบศนนทบุรีนะครับ
ตรงนี้ฮะมะพร้าวปั่นนมสดวันนี้ปิดก็ต้องปิดแน่นอนละ
เพราะว่าคนขายเขาก็ถูกจับกลุ่มไปแล้วในคดีฆ่าหันศพสามีเนี่ยนะฮะ
ตรงนี้นะครับนางสาววาสนามาเช่าแผงค้าตรงนี้ขายน้ำมะพร้าวนะครับ
เราไปเจอแผงค้าของนางสาววาสนาเนี่ยฮะอย่างที่เห็นนะฮะ
ปิดก็ปิดมาหลายวันแล้วล่ะนะตั้งแต่วันที่เขาก่อเหตุนะครับ
เจ้าของแผงค้าที่ให้นางสาววาสนาเช่าแผงขายของตรงนี้เนี่ย เล่าให้เราฟังนะครับ
นี่ฮะ บอกว่านางสาววาสนามาเช่าแผงขายของได้สักสามเดือนแล้ว
ค่าเช่าเดือนละพันห้าร้อยบาท นางสาววาสนาก็มาขายของอยู่ตลอดนะฮะ
วันสุดท้ายที่เห็นมาขายของคืออาทิตย์ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ วันก่อเหตุช่วงค่ำๆนะก่อเหตุนะฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยไม่เห็นมาเปิดร้านอีกเลย ก็ก่อเหตุไปแล้วก็ไม่ได้มาเปิดร้านอีกนะครับ ค่ะ
เจ้าของแผงค้าบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนางสาววาสนาเป็นแม่ค้าที่แต่งตัวสวย
เวลามาขายของเนี่ยมาขายน้ำมะพร้าวเนี่ยนะแต่งตัวสวยใครเห็นใครก็ชม
แต่ไม่ค่อยพูดคุยกับใครสักเท่าไหร่ มักจะมาขายคนเดียวนะ
บางทีก็มากับลูกหรือไม่ก็มีพี่สาวมาด้วย
ส่วนตัวของหลานชายที่ชื่อในเมฆ ไม่เคยมานะฮะไม่เคยเห็น
เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานางสาววาสนาค้างค่าเช่าแผงที่นี่มารอบนึง
ให้เหตุผลว่าขายของไม่ดียังได้เงินไม่ครบ
ก็ขอผลัดวันจ่ายออกไปอีกสักห้าหกวัน
เดี๋ยวจะหาเงินมาจ่ายให้นะฮะ
จนกระทั่งเนี่ยฮะมาสิ้นเดือนกุมภาพันธ์เข้าสู่มีนาคมพอดี
ก็มาเกิดเรื่อง มาก่อคดีฆ่าหันศพสามี
เธอบอกว่าแม่ค้าแถวนี้ตกอกตกใจกันหมดไม่คิดว่านางสาววาสนาจะก่อเหตุขนาดนี้ได้
แต่ว่าตอนนี้ก็ทำใจแล้วเจ้าของแผงค้านะ ค่ะ
บอกคงไม่ได้คงไม่ได้แล้วล่ะค่าเช่าแผงเนี่ย
คงไม่ได้อย่างแน่นอนก็คนที่เข้าเช่าแผงเขาเนี่ย

เป็นอย่างนี้ก็ก็จบ ติดต่อมาไหมว่าจะจ่าย ยังยังไม่ติดต่อไม่ติดต่อเลย มีผัดเดือนที่แล้วเนี่ย ผัดแล้วแกก็ให้ผัดประมาณห้าวันบอกว่าเงินมันขายของไม่ค่อยดี เดี๋ยวเดี๋ยววัน
ปกติเขาจะให้ทุกวันที่ห้าแล้วก็ให้วันที่สิบก็บอกโอเคไม่เป็นไร
สุบินใครล่ะไม่ไม่เคยไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น
เรายังได้คุยกับเพื่อนแม่ค้านะฮะเพื่อนแม่ค้าของนางสาววาสนานะครับ
บอกว่าก็ชอบไปอุดหนุนน้ำมะพร้าวปั่นของนางสาววาสนากันอยู่นะฮะ
ก็ไปซื้อกันบ่อยนั่นแหละพอมารู้ข่าวเรื่องที่เกิดขึ้น
ก็สงสารลูกของนางสาววาสนากับนายสุบินมากนะฮะ
เพราะว่าเด็กทั้งสองคนเนี่ยก็มักจะมากับแม่
ก็มาซื้อขนมมาซื้อข้าวกินอยู่ที่ตลาดแถวนี้นี่แหละนะครับ
นางสาววาสนาก็เหมือนกับที่เจ้าของแผงบอกเลยนะฮะ

ชอบแต่งตัวสวยมาขายของนะครับ
บางครั้งก็เคยได้ยินเขาพูดประมาณว่าต้องทำงานหาเงินเลี้ยงลูกคนเดียว
ส่วนตัวในเมฆหลานชายผู้ต้องหาอีกคนนึง
แม่ค้าที่นี่บอกว่าเคยเห็นครั้งหนึ่งก่อนหน้านี้ไม่นานก่อนจะเกิดเหตุนะครับ
ตอนที่มาช่วยยกมะพร้าว แล้วก็นั่งเล่นอยู่กับลูกของนางสาววาสนา
ขณะที่นายสุบินไม่เคยมาที่นี่นะฮะไม่เคยมาช่วยเมียขายของ
อะไรประมาณนี้พูดเล่นพูดอะไรของเขาตามภาษา
แย่กันอะไรอย่างเงี้ยมีแต่ในความรู้สึกเรานะเราก็สงสารเขานั่นแหละเพราะเราสงสารเด็กสองคนมันนะ
ถ้าจะพูดตรงอะนะเพราะมันเป็นเรื่องในบ้านเขาเราก็ไม่รู้อะไรเป็นอะไรแต่ถ้าถามว่าสงสารเด็กไหมเราก็มีลูกอะเราสงสารเด็ก
สองคนนะน่ะเขาเป็นลูกค้าร้านนี้ด้วยนะเด็กอะพอหลังกลับจากเรียนเขาจะมา
ซื้อกับข้าวสองถุงไปกินกับพี่น้อง แล้วตัวหลานชายอะที่เขาบอกว่าเป็นหลานเนี่ย เคยเห็นไหมมาช่วยขายของอะไรไหม มาครั้งเดียวว่าเห็นครั้งเดียวแน่นอน
เพราะวันนั้นมันเป็นมะพร้าวใหญ่หนักเขาก็มายกช่วยแน่นอนคนนี้
คุณผู้ชมคะขอย้อนกลับไป ที่นางมอนค่ะ นางมอนพี่สาวของนางสาววาสนาผู้ต้องหาค่ะ
คือเมื่อสักครู่นี้ที่ทีมข่าวของเราไปคุยด้วยคุณวิมลวันธรรมพักดีนะคะ
ไปคุยกับนางมอนในฐานะพี่สาวของนางสาววาสนาแต่นางมอนอยู่ในอีกสถานะหนึ่ง
เป็นแม่ของนายอนันตชัยหรือในเมฆผู้ต้องหาอีกคนนึงด้วยนะคะครับ
จากเราไปถามเรื่องราวของนางสาววาสนากับนายสุบินสามีที่เป็นผู้เสียชีวิตเนี่ยต้องถามเรื่องในเมฆคนนี้นะคะ
ไปถามว่าในฐานะแม่เนี่ยแล้วลูกชายตกเป็นผู้ต้องหาไปอีกคน
น้องสาวก็เป็นผู้ต้องหาลูกชายก็เป็นผู้ต้องหาเนี่ย
แม่เล่าให้ฟังหน่อยว่าในเมฆลูกแม่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
คุณแม่บอกว่าแม่เองก็ขาพิการนะคะเกิดอุบัติเหตุต้องใส่ขาเทียม
ไม่สะดวกที่จะไปหาลูกชายไม่สะดวกที่จะไปเยี่ยมที่โรงพัก
แต่ตำรวจมีความเมตตาค่ะนางมอนเนี่ยบอกว่าตำรวจเนี่ยอนุญาตให้ในเมฆ
แต่แม่เรียกว่าในอ้วนนะคนใกล้ชิดจะเรียกว่าในอ้วน
ตำรวจมีเมตตาให้ในเมฆลูกแม่วีดีโอคอหานะคะ
ใช่ค่ะแม่ได้คุยแต่คุยนิดเดียว
แม่บอกว่าก็หมดห่วงไประดับหนึ่งอย่างน้อยก็ได้คุยกันได้เห็นหน้ากัน
ผ่านทางวีดีโอคอร์ ก็บอกไปคุยกันไปตามภาษาแม่ลูก
แล้วลูกก็บอกแม่ว่าให้แม่อดทนนะ ลูกจะรับกรรมของลูกเอง
นี่ค่ะนายอนันตชัยหรือในเมฆนะคะ
มอนค่ะแม่ของในเมฆก็บอกว่าแม่ก็เป็นห่วงนะคะ
แม่ก็อยากกอดลูกนะคะ ก็ได้แต่บอกว่าให้อดทน
แม่สร้างบ้านทำสวนไว้ให้ ลูกไม่มาอยู่กับแม่ ไม่เป็นไร
ลูกติดคุกตามกระบวนการขั้นตอนของกฎหมายก็น่าจะมีวันได้ออกมาล่ะ
ถ้ามีโอกาสได้ออกมาจากคุกเนี่ยให้มาบวชสร้างบุญใช้หนี้กรรม
แม่ก็บอกว่าพอรู้ข่าวนะคะพอรู้ข่าวว่าลูกชายเป็นผู้ต้องหา
ฆ่าหันศพนายสุบินเนี่ยแม่บอกตอนนั้นกำลังนุ่งขาวถือศีลอยู่ที่วัดเลยอะ

มีคนโทรมาบอกว่าเนี่ยลูกแม่มีเรื่องนะไปดูข่าวสิ
ปลายสายบอกว่านางสาววาสนาทะเลาะกับสามีพลั้งมือแทงสามีตายเอาศพไปทิ้ง
โทรหาในเมฆให้ขับรถพาไปนางสาววาสนาขับรถไม่เป็น
อันนี้คือคนที่ให้ข้อมูลกับนางมอนแม่ของในเมฆนะ
แม่บอกว่าโอ้โหแม่นุ่งขาวถือศีลอยู่ในวัดนะคะ
แล้วฟังแบบเนี้ยจากคนที่มาบอกอะครับ
น้ำตาไหลเลยคือนั่งน้ำตาไหลเลยแต่ก็คิดในใจว่ามันคงเป็นเวรเป็นกรรม
ที่ลูกชายแม่ก็จะต้องชดใช้นั่นแหละนางมอนยืนยันล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ
ว่าตัดประเด็นชู้สาวไปได้เลยเพราะนางสาววาสนา คือน้องสาวของเธอ
เลี้ยงในเมฆมาตั้งแต่แรกเกิด เพราะว่าตัวเองคลอดลูกแล้วไปเช่าบ้านอยู่ตรงกันข้ามกันที่นนทบุรี
นางสาววาสนาคือแม่คนที่สองของในเมฆ ในเมฆสี่ขวบ ตัวนางมอนก็พามาอยู่ที่หนองคาย
เพราะว่าเลิกกับสามียืนยันว่า โอ้โหเขารักกันเหมือนแม่ลูก
อย่าไปมองเป็นเรื่องของชู้สาวว่าทำไมต้องไปช่วยนางสาววาสนาร่วมกันก่อเหตุขนาดนี้
แม่บอกว่าลูกชายแม่บวชเรียนตั้งแต่จบม๑จนถึงม๓
สามารถเรียนบาลีจนสอบได้ประเรียนธรรมสองประโยค ขนาดนั้นเลยนะคะ
พอจบมสามศึกออกมาตอนนั้นอายุสิบห้าไปทำงานค้าขายที่นนทบุรี
แต่ว่าไม่ได้ไปอยู่กับนางสาววาสนาตั้งแต่แรกนะคะไปเช่าบ้านอยู่เอง
อาชีพล่าสุดคือขับรถแบ็คโฮรายได้ดีด้วยค่ะ
ก็คุยกันอยู่เลยว่าถ้าเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งจะกลับมาอยู่บ้านที่หนองคาย
เมฆเป็นคนมีน้ำใจช่วยเหลือคนอื่นมีจิตอาสา
แม่บอกแบบนี้ว่าก็คงความเป็นจิตอาสานี่แหละมั้ง
เป็นคนใจดีใครขอให้ทำอะไรก็ช่วยทำตลอดมั้ง
ก็เลยไปช่วยนางสาววาสนาทำในสิ่งที่ผิดเพราะว่ารักเหมือนแม่อีกคนหนึ่ง
จิตอาสาอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะฮะ ฟัง ว่าไอ้จอยเนี่ยมันฆ่าผัว
แล้วบัดนี้อันอันนี้เขาบอกมาเนาะว่ามันหันแล้วเรียบร้อยว่าซั่นเอาขึ้นรถแล้วเรียบร้อยแต่ว่าจอยนี่มาเจียวไปที่มัน
คือจังเข้าเขาเบามากนะเราก็เป็นคนดีอีดีอยู่ดอก
แต่ว่าด้วยเหตุอันใดจูงใจให้เราเห็นแบบนี้แม่ก็ไม่รู้
แต่ป่าก็ไม่เคยครัว อืมกระป๋อมก็ไม่เคยยิง
ไปก็ยิงกระป๋อมน้ำมูลนิ่งไล่กระป๋อมนี้
อันหมู่ก็ว่ามึงไล่มันหนีเฮ็ดหยังกระปอมหน้า
เราเป็นคนที่ว่าชอบมีจิตอาสาจนเกินไป
มีจิตอาสาจนเกินไป ซอยคนอื่นมีเป็นที่หนึ่งเลย
แม่ก็บอกแม่ก็ให้กำลังใจเพิ่นว่าแม่ฮักลูกเด้อ
แม่ก็เป็นคนธรรมดา เมื่อเกิดเหตุมาแม่ก็รับบ่ได้
มีการร้องไห้สิเสียใจสิล่ะถามว่าเสียใจบ่เครียดให้เราบ่
ก็ไม่ได้เขียนเราดอก เอาสิกรรมให้เราทุกอย่าง
แม่อโหสิกรรมไปเลยทุกอย่างปล่อยติดปล่อยขัดสินะ
ถ้าลูกก็ลูกพ้นโทษออกมาแล้วลูกก็มาบวชเด้อมาซื้อ
มาปฏิบัติธรรมอยู่กับแม่ ใส่หนี้เจ้ากรรมนายเวรเขา
นี่ก็ในมุมของแม่ในเมฆผู้ต้องหานะคะ ครับ
พี่สาวคนโตของในเมฆค่ะนางฝน
บอกว่าวินาทีที่รู้ข่าวน้องชายตกใจมาก
ไม่น่าเชื่อว่าน้องชายจะกล้าหั่นศพนายสุบิน
ที่ไม่เชื่อก็เพราะว่าน้องชายเคยบวชมา
ไม่เคยฆ่าสัตว์ด้วยซ้ำปลาเปลืออะไรยังไม่ฆ่าเลย
แต่นี่หั่นศพนี่หั่นศพนายสุบิน

น้องชายเป็นคนมีน้ำใจมีจิตอาสานะ
แล้วก็เห็นเห็นมาตลอด
โดนทำร้ายโดนตบตีจนบาดเจ็บเป็นประจำ

นายสุบินตามมาทำร้ายร่างกายด้วยซ้ำอันนี้นางฝนบอกนะคะ ครับ
แล้วก็พาทีมข่าวไปดูบ้านแล้วก็สวนมะพร้าวน้ำหอม
บ่อเลี้ยงปลาเนื้อที่ประมาณไร่หนึ่งอยู่ห่างจากบ้านที่เป็นบ้านหลักเนี่ย
หนึ่งกิโลก็จะมีบ้านหลังเล็กเล็กอยู่ในสวนก็บอกว่าสวนเนี้ย
ตรงเนี้ยคือแม่เนี่ยตั้งใจทำไว้ให้ในเมฆนะ โอ้โหมีสวนมีบ่อเลี้ยงปลามีอะไร ครับ
อยากจะให้ในเมฆกลับมาอยู่ด้วยกันอืมในเมฆเองก็เคยรับปากว่าถ้าเก็บเงินเก็บทอง
ก้อนหนึ่งจะกลับมาอยู่ด้วยกัน ก็เลยอยากจะบอกน้องชายว่าทุกคนยังรอ
ถ้ามีโอกาสได้ออกจากคุกมีโอกาสได้กลับมาบ้านก็มาอยู่กับครอบครัวของเราที่นี่
ครับ นี่เป็นในมุมของญาติของผู้ต้องหานะฮะ คือจะเชื่อหรือไม่เชื่ออะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ใช่ค่ะ
แต่เขาก็ยอมรับสารภาพกับตำรวจ ภาพที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่ภาพของนายอนาชัยที่เห็นไปด้วยเนี่ย ถูกต้องค่ะ
วันนี้ตำรวจพาไปชี้จุดที่ทิ้งมีดที่ก่อเหตุนะฮะเดี๋ยวค่อยไล่ให้ฟังนะครับ
แต่ฟังทางญาติของนายซูบินบ้าง นายซูบินผู้ตายนะครับทุกผู้ชมครับ
ภูมิลำเนาพื้นเพเดิมเขาเป็นคนจังหวัดตราดนะฮะนางสาววาสนาอยู่หนองคาย
แต่ไปใช้ชีวิตด้วยกันอยู่ที่นนทบุรีนะฮะ วันนี้เราไปที่บ้านของน้องสาวของนายซูบิน
อยู่ที่บ้านเขาฉลาดอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดนะฮะนี่ฮะเธอก็ชี้ให้ดูบอกนี่เห็นไหม
นี่คือที่ดินของนายสุบินพี่ชาย เคยมีที่เยอะขนาดนี้ อืม
แต่ขายให้กับญาติพี่น้องในราคาห้าล้านบาท ถามว่าขายทำไม ค่ะ
ขายเพื่อจะเอาเงินเนี่ย ไปใช้ในการอยู่กินกับนางสาววาสนาภรรยาคนปัจจุบัน
เนี่ยฮะเธอบอกว่านี่ไง เพราะฉะนั้นขอยืนยันว่าพี่ชายของเธอรักนางสาววาสนานะ
เมื่อก่อนหน้านี้นายสุบินเนี่ยน้องสาวบอกว่ามีอาชีพเป็นผู้รับเหมา
มีรายได้ดีฐานะร่ำรวยนะแล้วก็เลิกกับภรรยาเก่า
เพื่อจะไปอยู่กับนางสาววาสนา จนกระทั่งไม่กี่ปีที่ผ่านมาฮะ
นายซูบินก็เลิกเป็นผู้รับเหมานะแล้วก็หันมาทำอาชีพรับจ้างขับรถบรรทุกนะครับ
ที่ทำงานหลักหลักอยู่ที่ชนบุรี ในช่วงนี้นี่แหละ
เธอบอกว่านางสาววาสนานั่นแหละเป็นฝ่ายพยายามตีตัวออกห่างพี่ชายของเธอ
แล้วก็ชอบมาอ้างมากล่าวหาว่าพี่ชายเธอทำร้ายร่างกาย
เราไม่เชื่อเพราะว่าเขาเตะเตะสมัยตอนรวยเขาก็เตะ
ไม่ใช่ว่าเขาไม่เตะตอนสมัยเขารวยเขาก็เตะผู้หญิงคนนี้
เพราะว่ามันด่าเขามันด่ามันห่วงเขา
เขาเจ้าชู้เขาไม่ได้มีแค่มันคนเดียวเขาก็มีเมียน้อยคนอื่นอีก
เขาเตะมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วทำไมคุณทนได้
แต่ทำไมเขาจนเนี่ยเขาเตะเท่าที่รู้เนี่ย
เมียจะตบมากกว่า น่าจะสามสี่ปีไหมตั้งแต่ จนมากี่ปีแล้ว
ตั้งแต่เลิกทำกิจการเหล็กทำอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เริ่มจน เจอเมียไม่ดีไงมันผลาญ
ขายที่แปลงนี้ไปได้ไปกี่ล้านห้าล้าน

ขายที่ตรงนี้ไปห้าล้านหมดภายในพริบตาเมื่อไม่กี่ปีนี้เอง
กับกับคนจอยคน จอยนี่แหละถึงไม่ให้มาเหยียบบ้านนี้
แต่ตอนหลังหลังเนี่ยเขาไม่ได้ตีแล้วพี่เราอะ
ไม่ตีเป็นสิบปีไม่ตีน่าจะนานแล้วด้วยแถมจะกลัวเมียซะด้วยซ้ำ
เมียเนี่ยไล่ผัวออกจากบ้านโดยที่บ้านหลังนั้นน่ะ
เงินเป็นเงินทองของผัวทั้งหมดถ้าเธอหมดรักแล้วเธอออกไปแต่ตัว
ไม่ใช่มาไล่ไม่ใช่มาไล่ผัวผัวจะไปอยู่ไหนผัวหมดตัวแล้ว

ใช่ นะคนละมุมกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับทางฝั่ง
ญาติพี่น้องของนายซูบินเนี่ยเขายังตั้งข้อสงสัย
ในเชิงติดใจค่ะนะว่าเอ๊ะนายสุบินเนี่ย
ถูกวางแผนลวงไปฆ่าที่บ้านหลังนั้นหรือเปล่านะฮะ
บ้านนี้เขาเล่าให้ฟังว่านายสุบินเขาโอ้โหอุตส่าห์ขายที่จากตราด
เอาเงินห้าล้านไปซื้อไปอยู่ไปกินด้วยกันเนี่ยเพราะว่าวันเกิดเหตุเนี่ยถ้า
นางสาววาสนาถึงพาลูกสองคนเนี่ยไปอยู่ที่บ้านญาติ อ่า ค่ะ
แล้วก็ให้หลานชายเนี่ยมาที่บ้านซึ่งมีนายสุบินอยู่
ถูกลวงไปฆ่าหรือเปล่า ค่ะ
เด็กคนนั้นอยู่สองคนนะใครจะฆ่าพ่อมันได้
มันโตมันอยู่มหนึ่งแล้วมันก็ต้องร้องนี่มึงเอาไปไว้บ้านญาติมึงก่อน
แล้วมึงเอาผู้ชายเข้ามารอพี่น้องกูเนี่ยโอ้โหมันมันโกรธถึงขนาดว่าแต่ไม่อยากจะจองเวรไง
อืม ค่ะข้อมูลก็แตกต่างกันอยู่นะคะ ครับ
เพราะว่าตอนแรกที่เป็นข่าวเนี่ยก็มีประเด็นที่สงสัยว่าเอ๊ะ
แล้วตอนที่เกิดเหตุลูกลูกทั้งสองคนอยู่ไหน อ่า
เนี่ยก็ทางญาติญาติฝั่งนายสุบินผู้เสียชีวิตบอกว่า ก็เอาลูกไปอยู่บ้านญาติ
แต่ทีนี้ก็ไม่แน่ใจว่าต้องถามเพื่อนของนายสุบิน
ตามข้อมูลของนางสาววาสนาที่บอกหรือเปล่าว่า
ตอนแรกคือลูกโทรไปบอกว่านายสุบินกินเหล้าอยู่กับเพื่อนในบ้านไม่ยอมกลับสักที
ครับก็เลยไปทะเลาะไปไล่เขากลับบ้านแล้วก็ทะเลาะกันอืม
ประเด็นตรงนี้นะคะ วันนี้ค่ะที่แผนกนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
มีรายงานว่าลูกชายของอดีตภรรยานายสุบินนะคะไปติดต่อเจ้าหน้าที่
เพื่อขอรับศพนายสุบินไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
แต่เจ้าหน้าที่ยังไม่อนุญาตให้นำศพออกมาเพราะว่าต้องรอการตรวจ ดี เอ็น เอ ค่ะ
ต้องตรวจดีเอนเอลูกชายกับผู้ตายว่าตรงกันไหม
ใช่ญาติจริงไหมถึงจะสามารถรับศพออกไปได้นะคะ
นี่เป็นลูกกับภรรยาเก่า ค่ะต้องรอผล ดี เอ็น เอ ประมาณเดือนเศษนะคะ
ทีมข่าวก็เลยสอบถามอดีตภรรยาของนายสุบินนะคะ
เธอก็บอกว่าเลิกรากับนายสุบินไปยี่สิบกว่าปีแล้วมีลูกด้วยกันสามคน
ตั้งแต่เลิกกันไม่ได้ติดต่อกันอีกเลยแต่ลูกยังติดต่อพ่ออยู่ค่ะ
ก็คือติดต่อกับนายสุบินอยู่เรื่อยเรื่อยที่ผ่านมาเนี่ยพอเลิกกันไป
นายสุบินก็ไม่ได้มีส่วนในการส่งเสียหรือว่ารับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการดูแลลูก
เพราะว่าตัวนายสุบินเองก็ไปมีครอบครัวใหม่ส่วนตัวเธอก็แยกไป
ก็ต่างคนต่างอยู่ก็กลายเป็นคนอื่นไปแล้ว
ดังนั้นไม่ขอให้สัมภาษณ์ไม่ขอให้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับนายสุบินนะคะ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
เพื่อจะไปดูสิ่งต่างเพิ่มเติมนะฮะ
บ้านหลังนี้อยู่ในซอยกาหลงห้าที่นนทบุรีนะครับ
เราไปได้ข้อมูลที่น่าสนใจนะฮะเพราะว่าเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
เป็นกล้องตัวหนึ่งที่อยู่ในซอยกาหลงห้าเดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะฮะนี่ฮะ
เป็นวินาทีที่ในเมฆ กับนางสาววาสนาขับรถกระบะของนายสุบินผู้ตายนี่แหละ
ออกจากซอยเป็นช่วงเวลาที่ก่อเหตุชำแหละศพเขาเสร็จแล้ว
เห็นข้างหลังไหมฮะหลังกระบะเนี่ยครับนี่ตีสองสิบสามนาทีนะ
ของคืนวันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่เขาก่อเหตุไปตอนค่ำแล้ว
นะฮะกระบะคันนี้นะครับขับออกจากซอยนะฮะออกจากบ้านมาแล้วออกจากซอยไปแล้ว
สังเกตให้ดีนะครับ ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวดูนะฮะ ปึ๊กตรงนี้นี่
จะมีถุงใส่ชิ้นส่วนศพของนายสุบิน นี่ไงคะ
ที่ชำแหละเสร็จแล้วก็เอาไว้หลังรถตรงนี้ หลังจากนั้นครับ
มีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพช่วงเวลาสี่นาฬิกาห้าสิบสองนาทีนะฮะ
ในเมฆกับนางสาววาสนา ขับรถ ขับมาทางสามแยกนะฮะ
ขับแบบช้าแล้วเลี้ยวซ้ายนะฮะเพื่อใช้เส้นทางขับออกจากบ้าน
มุ่งหน้าไปทางอำเภอบังปะอินจังหวัดพระนครศรียุธยา ค่ะ
หลังจากออกจากบ้านมาเนี่ยแยกนี้ช้าแล้วก็เลี้ยวซ้ายไป
ไปทางนี้จะไปบังปะอินพระนครศรีอยุธยา
ภาพวงจรปิดจากกล้องอีกตัวหนึ่งนะฮะห้านาฬิกาสี่นาทีนะครับ
นี่ก็คือเช้ามืดวันจันทร์แล้วล่ะนะหนึ่งมีนาคมนะครับ
จะเห็นรถคันนี้ขับด้วยความเร็วเพราะมันใกล้สว่างแล้วนะฮะ
จะบึงไปไหนเนี่ยฮะนู่นฮะปื๊ดไปเลยนะครับ
เมื่อวานนี้ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนเนี่ยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ค่ะนะคือในเมฆบอกแทงเข้าไปก่อนจังหวะนั้นอ้างว่า
นายสุบินจะเข้ามาทำร้ายก็เลยแทงเข้าหน้าอกไปสองที
นั่งคิดกันอยู่ชั่วโมงนึงจะเอายังไงต่อตัดสินใจชำแหละศพ
แล้วก็เอาไปทิ้งเอาไปเผานะครับบ้านที่เกิดเหตุเป็นบ้านสองชั้นนะครับ
เป็นบ้านที่มีรั้วรอบขอบชิดนะฮะตัวบ้านก็ค่อนข้างมิดชิด
หน้าประตูหน้าต่างอะไรต่างเนี่ยเป็นกระจกดำติดผ้าม่าน
คือนายซูบินเขาเป็นผู้รับเหมาตกแต่งบ้านด้วยเขาก็ทำไว้อย่างดี
แล้วไปเจอเจ็ดจุดนะหลายท่านอาจจะเอ๊ะ ผู้ต้องหาเนี่ยที่เอ๊ะชุดพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่บอก
คราบเลือดเจ็ดจุดโอ้โหทิ้งเวลาตั้งหลายวันไม่ชงไม่เช็ดอะไรเลยเหรอ
เขาใช้ไฟนะฮะคือส่องไปมันจะเห็นเป็นคราบเลือดเลยอะคุณล้างยังไงเช็ดยังไงเขาก็เจอ
เจ็ดจุดนะครับคราบเลือดจำนวนมากนะฮะในห้องน้ำนะฮะ
มีอุปกรณ์ทำความสะอาดผงซักฟอกไม้ถูพื้นอีกสองอัน
จุดที่เจอคราบเลือดตามนี้เลยครับห้องโถงห้องน้ำห้องนอนนะฮะ
ผนังห้องโถงผนังห้องน้ำด้านนอกประตูห้องน้ำผนังห้องน้ำด้านใน
ที่โต๊ะที่เก้าอี้อีกสองตัว กระจายไปทั่วเลยนะครับ
การทำแผนภายในบ้านเนี่ยตามรายงานจากชุดสืบสวนนะครับ
เริ่มตั้งแต่ห้องโถงตรงกลางจุดที่ในเมฆลงมือแทงนายสุบิน
อ้างว่าเขาจะมาทำร้ายก่อนก็เลยแทงตอนที่พยายามเข้าไปห้ามเรื่องทะเลาะวิวา
กับนางสาววาสนาที่เป็นน้าของเขาเนี่ย จากนั้นในเมฆก็ลากศพนายสุบิน
ไปไว้ในห้องน้ำแล้วก็ชำแหละศพแล้วก็ใส่ถุงแล้วก็เอาไปทิ้ง
พันตำรวจเอกพิสิทธิ์สวัสดิ์ถาวรผู้กำกับการสภ.วังน้อยบอกว่าเดิมทีจะส่งผู้ต้องหาทั้งสองคนไปฝากขังที่ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในวันนี้ แต่ตำรวจได้หลักฐานใหม่
จึงต้องให้เวลาพนักงานสอบสวนในการรวบรวมพยานหลักฐานลงในสำนวนเพิ่มเติมนะครับ
วันนี้ก็เลยไม่สามารถส่งฝากขังที่ศาลได้ทันเวลา
โดยจะให้เวลาพนักงานสอบสวนทำสำนวนให้เสร็จภายในวันนี้
พรุ่งนี้เช้าจะนำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนคือนางสาววาสนากับนายเมฆไปฝากขังที่ศาล
หลังฝากขังผู้ต้องหาเสร็จพนักงานสอบสวนจะเรียกบุคคลในภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่เจอตามจุดต่างเนี่ยมาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วย
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนยังไม่ปักใจเชื่อคำให้การของผู้ก่อเหตุทั้งสองคน
ว่าทำกันแค่สองคน แต่จะบอกว่ามีใครมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรยังไงบ้างนั้น
ตำรวจบอกว่าก็คงชี้ชัดไม่ได้นะฮะเดี๋ยวต้องไปดูพยานหลักฐานโดยเฉพาะหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
แต่เบื้องต้นณขณะนี้นะครับตำรวจแจ้งข้อกล่าวหากับสองคนนะครับ
คือนางสาววาสนากับในเมฆเนี่ยนะฮะนายอนันตชัยนะครับสามข้อหาด้วยกัน
หนึ่งก็คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาสองปิดบังซ่อนเร้นศพและสามทำลายศพเพื่อปิดบังการเสียชีวิต
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปว่าสำคัญมากที่ตำรวจบอก
ก็คือเรื่องของมีดอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุที่เพิ่งเจอแล้วก็เป็นหลักฐานใหม่
ที่ต้องนำมาประกอบสำนวนคดีนี่คือภาพเมื่อตอนเช้าค่ะ
คือที่สพวังน้อยเนี่ยนะคะตำรวจนำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนทั้งในเมฆและนางสาววาสนาออกจากห้องขัง
เพื่อไปชี้จุดคือชี้หลายจุดเลยชี้จุดบนรถกระบะก่อนนะคะ
กระบะสีขาวที่ใช้บรรทุกชิ้นส่วนศพของนายสุบิน
ไปทิ้งตามจุดต่างในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ

ตำรวจนำรถของกลางที่ใช้ในการก่อเหตุ

ชิ้นส่วนศพไว้ตรงไหนยังไงเนี่ยค่ะ

นางสาววาสนานั่งข้างคนขับ
ไปชี้ที่ท้ายรถกระบะด้วยนะคะ
ก็คือที่นำถุงดำสามถุงเนี่ยค่ะ

เป็นชิ้นส่วนศพไปวางเอาไว้ที่ท้ายรถ

บันทึกภาพประกอบสำนวนคดี

ขึ้นรถตู้ของตำรวจสพวังน้อย

โยนทิ้งข้างทางริมถนนย่านบางนา
หลังเลิกงานขับรถแบ็คโฮ

ไหนจุดไหนที่ทิ้งมีดลงไป

โยนไปตรงไหนนี่นะคะ

พอโยนไปปุ๊บนักประดาน้ำลงไปเลย
หน้าที่ลงไปเลยลงไปหามีดนะคะ

ข้ามกับวัดศรีเอี่ยมที่เขตบางนานะคะ
เจ้าหน้าที่ลงไปสี่คนนะคะครับ

แล้วก็บ่อมันก็ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่

เดี๋ยวดูนะคะ อ๋อที่ให้ในเมฆ

สปาต้าที่ใช้ก่อเหตุนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ถามในเมฆอีกรอบนึง

หกโมงเย็นเหรอ ใช่ หกโมงเย็นของวันนั้นนะนะ ตอนที่เองมาเนี่ยเองขับรถอะไรมา ขับมอเตอร์ไซค์
จอดไว้ตรงไหนจอดไว้ข้างข้างข้าง

โดนไปประมาณตรงนั้นนะ

ประเด็นเรื่องของมีดที่ใช้ในการก่อเหตุนะคะ
เมื่อวานนี้เราเล่าไปว่าในเมฆผู้ต้องหารับสารภาพ

เล่มหนึ่งคือมีดทำครัวใช้แทงนายสุบินจนเสียชีวิต
แล้วก็มีดสปาต้าใช้หั่นศพของนายสุบินหั่นศพในห้องน้ำ
แต่มีดที่เจอในน้ำที่นายสุบินบอกว่าเอาไปที่นายเมฆบอกว่าไปโยนทิ้ง
หลังจากหั่นศพนายสุบินมันเป็นสปาต้า
ก็เลยสงสัยว่าตกลงใช้มีดกี่เล่มกันแน่
ในการก่อเหตุในเมฆให้การอาจจะไม่ตรงกัน
ในเมฆบอกว่าใช้สปาต้านี้แหละ
สปาต้าที่งมเจอวันนี้นี่แหละ
ก็เลยบอกว่าหลังจากนำชิ้นส่วนของนายสุบินไปทิ้ง
ไปเผาที่อายุทยาก็กลับไปทำงานทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไปขับแบ็คโฮลในหมู่บ้านจัดสรรแถวบางพลีตามปกติ
เลิกงานห้าหกโมงเย็นขี่รถจักรยาน
เอาเสื้อที่ใส่วันก่อเหตุไปทิ้ง
แล้วก็เอามีดมาทิ้งตรงนี้ค่ะ

มีเล่มเดียว ยาวประมาณเท่าไหร่

ก็คือมีดที่ใช้หั่นกับใช้แทงเนี่ยคือมีดเล่มเดียวกัน

หลังจากขับแบ็คโฮเสร็จประมาณกี่โมงที่เราเอามาทิ้งตรงนี้ครับ

ก็คือตลอดทั้งวันคือขับแบ็คโฮลอย่างเดียวเลย

หกโมงเย็นทิ้งตรงนี้แล้วไปทิ้งเสื้อที่หลังใช่ไหม

ห้าโมงกว่า ห้าโมงกว่าแสดงว่าทิ้ง

ทีนี้ค่ะเรื่องของอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุ
ถ้าฟังข้อมูลจากในเมฆล่าสุดก็คือเล่มเดียว

มีดสปาต้าใช้แทงนายสุบินและใช้หั่นศพนะคะ
พอเจอมีดก็ไปหาเสื้อต่อค่ะ
เสื้อที่ใส่ในขณะก่อเหตุนะคะ
ที่ปากซอยสุขอุทิศ

ในเมฆบอกว่าเสื้อเป็นเสื้อสีเขียวนะคะ
ใส่ในขณะก่อเหตุไปโยนทิ้งปากซอยใกล้กับถังขยะ
เจ้าหน้าที่ก็หาอยู่เป็นครึ่งชั่วโมงคุณผู้ชมตรงนี้

ไม่เจอเสื้อของกลางตามที่ในเมฆกล่าวอ้างนะคะ
พอหาเสื้อไม่เจอตำรวจก็เลยเค้นถามในเมฆอีกรอบนึงว่า
เอาดีเอาจริงจุดที่ทิ้งเสื้อมันตรงไหนกันแน่
พอเค้นถามในเมฆบอกว่าอ๋อไม่ใช่ละ
จุดที่ทิ้งเสื้อไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ถังขยะหน้าปากซอย
แต่นู่นท้ายซอยห่างจากปากซอยไปสองร้อยเมตร
อ้าวเปลี่ยนที่อีกค่ะ บอกว่าเนี่ยม้วนเสื้อแล้วโยนทิ้งไป
กลางป่าเจ้าหน้าที่ก็ต้องกลับไปหากันอีกรอบหนึ่ง
คราวนี้เนี่ยนักข่าวก็ช่วยหาด้วยนะคะ
ไปอีกครึ่งชั่วโมงก็ไม่เจอเสื้ออยู่ดีค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าอ่าไม่เป็นไร
ในเมฆก็กลับไปสพวังน้อยเจอมีดแต่ไม่เจอเสื้อ
แต่ตำรวจบอกว่าไม่เป็นไรหลักฐานมันค่อนข้างชัด
แล้วก็มีดก็คืออาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุนะคะ หลังก่อเหตุ
เขาก็ยังไปทำงานตามปกติจริงนะฮะ
ตามที่ในเมฆเขาบอกเนี่ยผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
นี่ฮะเป็นหมู่บ้านที่ในเมฆมาทำงานขับรถแบ็คโฮซ่อมแซมถนนในหมู่บ้าน
ภาพนี้นะครับ สิบสามนาฬิกาห้าสิบสามนาทีวันที่สองมีนาคม
หลังจากก่อเหตุไปวันหนึ่งในเมฆนี่ฮะสวมเสื้อตัวเดียวกับชุดที่ถูกจับกลุ่มวันนี้เลย
ที่วันนี้ใส่ไปชี้จุดเนี่ยเนี่ยวันนั้นเขาก็ใส่ตัวนี้นะฮะเสื้อสีแดงตัวนี้กางเกงยีนขายาวนะครับ
เมฆเดินเอาถุงพลาสติกสีฟ้าซึ่งข้างในเนี่ยบรรจุอะไรบางอย่างไปทิ้งถังขยะ
ซึ่งอยู่หน้าบ้านของชาวบ้าน อ่า อีกคลิปหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
นาฬิกาสามสิบสามนาทีวันเดียวกันสองมีนาคม
จะเห็นในเมฆขี่จักรยานยนต์ไปที่ถังขยะใบเดิม แล้วก้มหยิบเอาวัตถุที่เอาไปทิ้งตอนแรกเนี่ย
มาหยิบเอาไป มาหยิบคืนกลับไปจากถังขยะ ซึ่งต่อมาก็ทำให้ทราบว่า
วัตถุที่บรรจุในถุงพลาสติกสีฟ้าเป็นกางเกงของในเมฆที่ใส่ในวันก่อเหตุ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ย ไปเจอนะฮะกางเกงที่ใส่ในวันก่อเหตุในห้องพักของในเมฆเอง
ตอนที่ไปจับตัวเมื่อคืนวันที่สองมีนาคม
นี่นะครับท่านผู้ชมครับ เราได้คุยกับผู้รับเหมาที่จ้างในเมฆขับรถแบ็คโฮซ่อมแซมถนนนะครับ
บอกว่าปกติแล้วในเมฆก็เป็นคนทำงานดีนะตรงต่อเวลาไม่เคยมีปัญหาอะไรนะฮะ
เธอก็เป็นผู้รับเหมาที่ติดต่องานผ่านเจ้าของรถแบ็คโฮ
ซึ่งเจ้าของแบ็คโฮเป็นคนจ้างในเมฆ
มาขับรถเป็นนายจ้างในเมฆอีกทีนึงนะฮะ
หลังวันเกิดเหตุในเมฆก็มาทำงานตามปกตินะครับ
เสื้อยืดสีเขียวกางเกงขายาวเป็นชุดที่ก่อเหตุ
แต่วันนี้ในเมฆมาสายกว่าปกตินะฮะ
ก็คือตอนเก้าโมงครึ่งซึ่งปกติต้องเข้างานแปดโมง
แถมก็มีสภาพอิดโรยเหมือนกับคนไม่ได้นอน
ทำงานได้สักพักหนึ่งก็แอบฟุบหลับอีก
เธอบอกว่าวันนั้นเธอยังแอบถ่ายรูปในเมฆเก็บเอาไว้เลยนะ
แล้วส่งไปให้เจ้าของรถแบ็คโฮในจ้างในเมฆดู
แม่คนของคุณเนี่ยทำงานไปด้วยหลับไปด้วยทำไมไม่มีสมาธิทำงานเลย
นั่นคือหนึ่งนะฮะหนึ่งมีนาคมวันจันทร์ที่ก่อเหตุคือวันอาทิตย์แล้วก็
ตะเวนเอาศพไปทิ้งอะแล้วกลับมาทำงานตามปกติเนี่ยฮะ
ต่อมาอังคารสองมีนาคมในเมฆก็มาทำงานเหมือนเดิมก็มาสายอีก
มาเก้าโมงสี่สิบห้านาทีนะฮะปกติเข้าแปดโมง
ก็เป็นชุดสีแดงเสื้อแดงกางเกงยีนขายาวชุดเดียวกับที่ถูกจับ
ก็เลยใส่ชุดนี้มาชี้จุดวันนี้เรื่องเจอมีด
ในเมฆมากับถุงพลาสติกที่ข้างในใส่ของบางอย่าง
ก็มารู้ทีหลังก็คือกางเกงที่ใส่ในวันก่อเหตุนะฮะ
ซึ่งก็เอาไปทิ้งถังขยะหน้าบ้านชาวบ้านนะแล้วก็มาหยิบไปอีก
ลูกบ้านเนี่ยวันนั้นน่ะไปแจ้งนิติบุคคลบอกว่ามีคนงานขับแบ็คโฮเนี่ย
เอาอะไรไม่รู้มาทิ้งถังขยะหน้าบ้านเขานะเขารู้สึกแบบเออมันไม่ค่อยปลอดภัย
ที่ในเมฆเดินย้อนกลับมาหยิบออกไปเนี่ยคือเขาถูกแจ้งว่าเออเอาอะไรไปทิ้งหน้าบ้านชาวบ้านเขา
มันมีพิรุษชาวบ้านเขาหวาดกลัวนะครับนิติบุคคลเขาไปเปิดกล้องวงจรปิดดู
แล้วก็เห็นว่าอ้าวคนขับรถแบ็คโฮอะเอาอะไรไปทิ้งหน้าบ้าน
ชาวบ้านเขาบอกคุณเอาอะไรมาทิ้งหน้าบ้านผมเนี่ยเลยต้องมาหยิบออกไปนี่นะฮะ
ภาพและคลิปทั้งหมดเนี่ยนะฮะทางเจ้าของงานที่เขาจ้างในเมฆขับแบ็คโฮเนี่ย

คุณผู้ชมคะคดีนี้เนี่ยค่ะอย่างที่ตำรวจบอกไว้นะคะว่ายังไม่ปักใจเชื่อคำให้การของผู้ต้องหาทั้งสองคน
ทั้งนางสาววาสนาและในเมฆหลานชายนะคะ ยังไม่ปักใจเชื่อว่าก่อเหตุกันเพียงสองคนเท่านั้น ครับ
มันก็เลยมีประเด็นนี้เกิดขึ้นเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
พาร์ทเมนต์ย่านรัฐนาธิเบศที่จะเห็นในเมฆกับนางสาววาสนาขับกระบะที่ก่อเหตุไปจอด
ภาพนี้ค่ะตอนเจ็ดโมงเช้าหนึ่งมีนาคมแล้วเดี๋ยวจะเห็นว่ามีผู้ชายคนนึงใส่เสื้อสีเหลืองๆนะคะ
เดินมาที่รถเก่งที่จอดอยู่ข้างรถกระบะนะคะมันเลยกลายเป็นว่าเอ๊ะผู้ชายคนนี้ถูกเพ่งเล็ง
ว่าเกี่ยวกับคดีนี้ด้วยหรือไม่อย่างไรเพราะว่าไปอยู่ตรงนั้นพอดี
ในช่วงเวลาที่ผู้ต้องหาทั้งสองคนไปจอดรถกระบะหลังจากก่อเหตุเนี่ยค่ะ
เห็นไหมคะผู้ชายเสื้อเหลืองมาแล้ว เดี๋ยวสักครู่นะคะนี่อะผู้ชายคนนี้ตามลูกศรเลยนะคะ
ทีมข่าวของเราที่ได้มีโอกาสคุยกับนางสาววาสนาผู้ต้องหาที่สภ.วังน้อยอะค่ะก็เลยถาม
ถามนางสาววาสนาตรงเลยว่าตกลงแล้วก่อเหตุกันกี่คน
ตกลงแล้วผู้ชายเสื้อสีเหลืองที่อยู่ในภาพกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้เขาเกี่ยวในการก่อเหตุด้วยไหม
นางสาววาสนาตอบว่ายังไงเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
ไม่เกี่ยวใช่ไหมให้พี่จอยช่วยพูดยืนยันหน่อย เกี่ยวไหมครับพี่คนเสื้อเหลืองอะครับ ใส่หัวแสดงว่าไม่เกี่ยวเนาะ ไม่เกี่ยว เราทำกันสองคนใช่ไหม ใช่ป่ะพี่ พี่จอยทำสองคนเนาะ ไม่เกี่ยว นี่ค่ะพี่จอยก็ชื่อเล่นของนางสาววาสนานะคะ ทีมข่าวก็พยายามจะถามว่าเขาเกี่ยวด้วยไหมครับ
ผู้ชายเสื้อเหลืองในภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย เธอก็ยืนยันว่าไม่เกี่ยว ครับ
ท่านผู้ชมครับบ้านหลังเกิดเหตุอยู่ที่ซอยกาหลงห้าที่นนทบุรี
โอ้โหเหตุขนาดนี้นะ ไปดูภาพตอนดึกหน่อย
นี่ฮะห้าทุ่มเที่ยงคืนของเมื่อคืนที่ผ่านมา
ผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านหลังนี้นะครับ
เพื่อจะไปดูว่าเออบรรยากาศแถวนี้เป็นยังไงกันบ้าง

คือชาวบ้านแถวนี้บอกว่าปกติแล้วเขาก็เปิดไฟประมาณเท่านี้นี่แหละนะฮะ

แต่จะมีมอเตอร์ไซค์ผ่านมีคนเดินผ่านบ้างอะไรบ้าง

ก็ปฏิเสธไม่ได้ที่คนที่อยู่ใกล้บ้านหลังนี้เขาก็จะกลัวเนอะ

คืออย่าว่าแต่ผู้ใหญ่เลยฮะ

เพื่อนบ้านที่อยู่ตรงข้ามบ้านของนายซูบินผู้ตายเนี่ยนะฮะ
นี่คือบ้านของนายสุบินและนางสาววาสนาเนี่ยนะ

บอกว่า ก่อนจะรู้ข่าวนะคือเขาเขารู้กันชัดเจนคือเมื่อวานใช่ไหม ค่ะ
ศพที่เจอถูกแยกชิ้นส่วนอะไรเนี่ยคือนายซูบินที่อยู่บ้านหลังเนี้ย
แต่เมื่อคืนก่อนจะรู้ข่าวเนี่ย
ตอนดึกมีเสียงเปิดประตูบ้านหลังนี้
แต่ไม่มีไฟเปิด
ตอนนั้นก็คิดว่าเอาสงสัยเจ้าของบ้านเข้ามามั้ง
เพราะปกติเขาก็จะชอบปิดไฟอย่างนี้อยู่แล้ว ค่ะ
พอมารู้ข่าวอีกทีเอ้า เขาตายแล้วเขาทิ้งศพหาตั้งแต่วันอาทิตย์อะ

แต่ก่อนที่จะจะเสียชีวิตถ้าดูไทม์ไลน์คือค่ำยี่สิบแปด กุมภาวันอาทิตย์เนี่ย
เขาเคยเจอนายสุบินเนี่ยรดน้ำต้นไม้อยู่หน้าบ้าน
ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะเจอเหตุการณ์ลักษณะถูกฆ่าหันศพแบบนี้นะฮะ
แต่ที่เขารู้สึกโอ้โหหลอนที่สุดก็คือ
ก่อนจะชัดเจนว่าคือนายซูบินอะ ค่ะ
ใครมาเปิดประตูบ้านหลังนี้ ตอนดึกในคืนนั้น

หรืออาจจะเป็นใครเสียงลมเสียงอะไรก็ได้เราก็ไม่รู้

เราได้ยินเสียงเปิดประตูประมาณตีหนึ่งครึ่ง
ก็มีคนเดินเข้าไปแต่ก็คือยืนแค่ตรงนี้ไม่กล้าออกมาเยอะ
เพราะเราเป็นคนนอนดึกไง
จะดูหนังรอบสุดท้ายเที่ยงคืนครึ่งตีหนึ่งครึ่งนอน

คือเสียงประตูเนี่ยมันเปิดคือมันจะได้ยินไง
อ๋อแต่เราไม่เห็นใครใช่ไหม
เราเห็นเขาเดินเข้าไปแต่เราไม่สามารถที่จะระบุได้ว่าเป็นใคร
คือตอนนั้นเราก็ไม่คิดอะไรนะเพราะเรา ยังไม่ทราบ่ ข่าวใช่ไหม แต่ณปัจจุบันนี้ถ้าเราทราบแล้วเนี่ยอย่างถ้าเป็นเหตุเกิดเหตุการณ์อย่างอย่างที่ป้าเคยเจอมาเนี่ยป้าจะคิดยังไงบ้าง ใช ใช่ ใช่ใช่ ก็

และที่ห้องนี้ของ ที่บ้านอะ สามารถที่จะมองในกระจกและเห็นบ้านเขาได้ อืมอืม อืม

ก็เห็นคนเดินเข้าไปแต่เราไม่รู้ว่าเป็นใคร อืม
แต่เราก็นึกว่าหรือกิ๊กเขาวะ
จะไปยุ่งเลยเนอะมันมามืดขนาดนี้
กันไหมว่าเฮ้ยเราต้องรีบเข้าบ้านเร็วๆไหมกลัวอะไรเงี้ยมีไหม พี่เขาก็บอกว่าเขาก็ถามว่ากลัวไหมแต่เรา บอกเราเฉย อ่า
แต่บอกอุ๊ยไม่เอาละแต่ก็มีพี่ที่ว่าไม่กล้าเดินแม้แต่เด็กบ้านเนี้ย
ก็โตเป็นสาวแล้วพ่อบอกว่าไปเดินนกคู่
ไม่เอาพ่ออย่าขากลับไม่มีใครพาเดินผ่านตรงนี้
หรือนี่คือมันน่าจะเป็นผู้ต้องหาย้อนกลับมาอะไรก็มันก็เป็นไม่ได้หมดอะใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะคุณระวิการนักข่าวของเราก็เลยบอกว่าพี่มิ้วพี่อุ๋ยคะตอนกลางคืนวางเวงใช่ไหมคะ

กลางวันเงียบก็เลยไปคุยกับคนในซอยที่อยู่ใกล้กันอะ
เขาก็บอกว่า เมื่อคืน มีลูกอะ ได้ยินเสียงเหมือนมีคนอยู่ในบ้านหลังเกิดเหตุเลยอะ

แต่เขาได้ยินเสียงใครก็ไม่รู้อยู่ในบ้านหลังนี้

คนแถวนั้นไม่กล้าอยู่บ้านคนเดียวกันเลยนะคะ
แต่เธอก็พยายามบอกลูกแหละบอกว่าไม่มีอะไรหรอก
แต่เด็กไงเด็กเขาก็อาจจะแบบหวาดกลัวอะไรแบบนี้นะ
เธอก็บอกว่าถ้าย้อนไปนึกถึงคืนวันเกิดเหตุ

เห็นนางสาววาสนาใส่เสื้อสีแดงกางเกงขาสั้นออกมาจากบ้าน
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปค่ะ

ไม่ได้ยินนะเพียงแต่คิดว่าใช่เหรอเป็นไปได้เหรอกล้าทำเหรอ
ขึ้นในซอยอะ วังเวงมาก สีแดงใช่ไหม วังเวงไหมเมื่อคืน
เพราะมีคนเจอบอกว่าเห็นเขาไปซื้อน้ำมันเขาเล่นนอนเล่นเกมอยู่
ก็รู้สึกลูกสาวก็กลัวนะนอนเปิดไฟทั้งคืน
อืมก็ความเป็นเด็กอะนะเด็กก็อาจจะกลัวอะไรแบบนี้ค่ะ

หลังจากตำรวจนำตัวนางสาววาสนากับในเมฆไปทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพก็เลยมีการคุยกันแถวแถวเนี้ยนะคะคนที่อยู่แถวนี้บอกว่าโอ้โห
จำได้เลยคืนเกิดเหตุเนี่ยได้ยินเสียงผู้ชายร้องโอย ได้ยิน เลยฮะ
เสียงผู้ชายร้องโอ๊ยเสียงดังมากแล้วเงียบไปเลยพอเป็นข่าว
แล้วก็เลยมาคุยกันคนแถวนั้นเลยมาคุยกันว่าอุ้ยเสียงที่
ได้ยินมันคือคืนเกิดเหตุเลยแล้วได้ยินเสียงผู้ชายร้องโอ๊ย
เสียงดังแล้วเสียงก็เงียบไปก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นเสียงของ
นายสุบิน แล้วเพื่อนบ้านบอกว่ามันสลดใจมากนะที่นางสาว
วาสนาเกี่ยวข้องกับคดีฆ่าหันศพสามีตัวเองแบบเนี้ยเพราะว่า
ดูจากภายนอกเธอไม่ได้ดูเหมือนเป็นคนโหดเยี่ยมอะไรเลย
ส่วนในเมฆที่ร่วมก่อเหตุก็เพิ่งเห็นหน้าวันทำแผนนั่นแหละ
และวันเกิดเหตุนายสุบินยังชวนเพื่อนมาดื่มเหล้าที่บ้านเลย
แล้วก็เพื่อนบ้านอายุไล่เลี่ยกันก็ยังดื่มเหล้าด้วยกันเป็น
ประจำวันนั้นลูกชายขี่รถจักรยานยนต์มาเห็นพ่อดื่มเหล้าอยู่
กับเพื่อนบ้านแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปเพื่อนบ้านบอกว่า
ลักษณะก่อนเกิดเหตุมันเป็นแบบนี้จริง
ได้ยินเหมือนเสียงร้องโอ๊ยแต่นึกว่าลูกละเมอก็ไม่ได้สนใจ
อะไรดังไหมไม่ค่ะไม่ดังอืมมันมันลั่นออกมาจากกำแพงบ้านหรือช่องไหน
อะไรยังไงเนี่ยอยู่ในห้องอะได้ยินก็ไม่ได้เจออะไร
แต่แค่รู้ข่าวก็แบบกลัวกลัวมันวางเวงไหมเวลาเดินผ่านก็รู้สึก
กลัวกลัวหล่อนเพราะว่ามันเกิดขึ้นในบ้านใกล้เนอะ
ใกล้มากปกติก็เคยเห็นแต่ในข่าวไม่เคยคิดว่าแบบ
คนใกล้ตัวคนรู้จักอะไรอย่างเงี้ย ท่านผู้ชมครับ จุดที่บ้านที่เกิดเหตุ
ก็ว่าหลอนกันแล้วเนี่ยอีกจุดหนึ่งชาวบ้านแถวนั้นบอกก็หลอนเหมือนกัน
จุดที่เอาศีรษะของนายซูบินไปทิ้งนะฮะค่ะนี่คือคุณตาส้มนะฮะ
อายุเจ็ดสิบปีนะครับนายนรงเปลี่ยนชื่นตาที่ขี่ซาเล้งเก็บของเก่าอะ
ที่ไปเจอกลิ่นสาบแถวนั้นมีร้านขายของใช่ไหมข้าง
ทางเส้นอายุทยาเนี่ยนะฮะแล้วไปไปแจ้งชาวบ้านแถวนั้น
เขาไปแจ้งตำรวจมาดูเอ้าศีรษะนายสุบินนะครับ
คุณตาส้มวันนี้เราย้อนไปหาอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
คุณตาส้มที่เจอศีรษะของนายสุบินเป็นคนแรกนะครับ
บอกว่าก่อนหน้านี้หนึ่งวันนะฮะ
ที่เขาจะเข้าไปเก็บของเก่าจนได้กลิ่นศพเนี่ย
ทำธุระที่ธนาคารกับภรรยา
มีผู้ชายคนนึงบอกว่าเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ได้นำข่าวและรูปของศพถูกตัดแขนตัดขา
และตัดศีรษะมาให้ดู แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่า
โอ้เนี่ยตานี่ยังหาหัวไม่เจอเลยนะ
ฆ่าตัดหัวเลยนะทิ้งศพเนี่ย
แยกชิ้นส่วนเอาไว้เนี่ยตำรวจกำลังตามหาศีรษะของคนตายอยู่
คือตอนนั้นตาส้มบอกว่าไม่กล้าจะดูภาพต่อเลยนะฮะ
เพราะว่าดูแล้วแบบโอ้โหกลัวมากตาเห็นแล้วกลัวข่าวนี้มาก
จนกระทั่งเช้าวันต่อมา ตาส้มแกก็ออกไปเก็บของเก่า
ปกติไปเก็บแถวนั้นนั่นแหละ มีร้านขายข้าวขายของขายอาหารอะไรบ้าง
แกก็ไปไล่เก็บพื้นที่แถวนั้นเก็บขวดเบียร์เก็บกระป๋องต่าง
เหลือบมองไปเห็นแบงค์ร้อยอยู่ติดกับถุงสีดำ
แล้วมีกลิ่นเหม็นแบบเหมือนเน่าสาบเนี่ยมันโชยมา
ตอนนั้นตาส้มบอกไม่กล้าเข้าไปเก็บนะฮะ
ยังไงหรือเปล่าก็ไม่รู้มันมีกลิ่นเหม็นเน่าโชยมาด้วย
ก็เลยขึ้นมาเนี่ยฮะข้างทางแถวเนี้ยตาส้มก็ไม่เก็บละ
ขึ้นมาบนถนนนะจังหวะนั้นตำรวจเขาก็มา
มาดูพื้นที่พอดี ก็เข้ามาถามว่าเออเก็บของเก่าแถวนี้มานานหรือยัง ค่ะ
ส้มก็บอกตำรวจว่าเก็บทุกวันแล้วฮะแต่ว่าเนี่ย
เอ๊ะมันมีกลิ่นเหม็นเน่านะวันนี้ในถุงสีดำตรงนั้นน่ะ
ตำรวจก็เลยเข้าไปดู พอเปิดดูโอ้โห มีศีรษะมนุษย์อยู่ฮะ ค่ะ
ก้มลงไปเก็บตรงนี้มันเหม็นอะไรวะ ทีนี้ผมก็ใส่แมสอยู่อะ
นี่ผมก็ขึ้นมาบนรถมอไซค์แล้วล่ะเอาขวดใส่
ค่อมไปเอามองไปเห็นไอ้กระป๋องเบียร์อีกป๋องหนึ่งผมก็จะลงไปเก็บ
พอเดินลงไปได้อีกหน่อยเพราะมันห่างกันนิดนึงเนี่ย
พอลงไปเก็บโอ้โหกลิ่นเหม็นมากเลย ผมก็ก้มลงไปมองเห็นสตังค์ก่อน
เห็นตะตังแล้วเห็นถุงดำ เห็นถุงดำมันเป็นรอยไหม้อยู่
เห็นอย่างนั้นแล้วมันมีคล้ายๆน้ำหรืออะไร แฉะอยู่ตรงปากนั่น
เพราะผมเคย ผ่านศพคนมาอย่างเงี้ยเคยประชาแตกสมัยก่อนอยู่วัดเชียงหวายอะ
เขาไม่กล้าไปร้านไก่บอกไม่มีคนเลยเงียบ
แต่คุณตาส้มก็บอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะฮะบอกว่าแถวนี้ก็ไม่ใช่ศพแรกนะ
ที่ที่เจอลักษณะมีศพคนตายเนี่ยหลายปีก่อนเคยมีคนเอาศพผู้หญิงถูกฆ่าข่มขืนมาทิ้งข้างทาง

ค่ะด้วยความที่เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างเปลี่ยวด้วยนะคะแล้วก็ย่ารกคุณ